แต่ละจังหวัดเขาก็มีเรื่องราวแปลกนะ

คราวนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องที่น่าตื่นเต้นวู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรถกู้ภัยใช่ไหม
แต่รถกู้ภัยคันนี้คุณผู้ชมมันหวานแหววมากเพราะว่ามันเต็มไปด้วยคิตตี้
ว้าวน่ารักน่ารักแต่ว่าถ้าถามว่าอยากขึ้นไหมไม่
รถกู้ชีพกู้ภัยก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขึ้น
แต่ว่าถ้าใครเนี่ยเกิดอุบัติเหตุประสบเหตุมาแล้วต้องขึ้นรถกู้ภัยที่ตกแต่งด้วยคิตตี้แบบนี้
โอ้โหแค่เห็นก็หายป่วยแล้วไหมคะ
ฉันว่าคงไม่มีอารมณ์ดูอะไรเลยค่ะตอนนั้น
อย่างน้อยในบรรยากาศมันก็ทำให้เราผ่อนคลายลงไงคะคุณค่ะ

นี่เป็นรถกู้ภัยสีชมพูแสนหวานค่ะของนายปิยพงศ์ผิวผ่อง
เป็นชาวจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสมาคมแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงรายค่ะ
รถคันนี้เต็มไปด้วยอุปกรณ์กู้ชีพครบครันเลย

ไม่ว่าจะเป็นถังออกซิเจน อุปกรณ์บล็อกคอ เฝือกแขน เฝือกขานะคะ เรียกว่ามีความพร้อมในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ไปถามคุณปิยพงษ์เขาหน่อยแล้วกันว่าทำไมถึงได้ตกแต่งรถคิตตี้ซะสวยหวานขนาดนี้คะ อืม
ผมเห็นดูแล้วลายคิตตี้เป็นลายที่น่ารักแล้วก็หวานแหววดีแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือแฟนก็ชอบด้วย
แล้วก็ผมก็เลยเลือกทำลายคิตตี้ขึ้นมาครับ
ปกติที่ผมซื้อมานะครับ มันจะเป็นรถลายพื้นฐานของด้านรถกู้ชีพกู้ภัยทั่วไปธรรมดานะครับ
แล้วพอทีนี้คิดไอเดียใหม่คือกลับเป็นว่าอยากให้ผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเขาอาการก็หนักอยู่แล้วอยากให้อาการเขาทุเลาบ้างที่เห็นภายในรถของเรา

โอ้มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเนอะ
ค่ะเจ้าตัวเองเขาก็ดูมุ้งมิ้งเหมือนกันนะ

นี่เป็นนุ่มเหนือใจดีจิตใจอ่อนโยน
คือหน้าน้องอมชมพูหรือว่าแสงสีชมพูมันสะท้อนลูก
ถ้าเข้าไปในรถคันนี้ก็อมชมพูหมดแล้วครับ
แน่นอนเพราะว่าชมพูอร่ามขนาดนี้นะคะ
เรียกว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีมาก
เพราะว่างานที่ทำเป็นงานการกุศลเป็นงานสาธารณะ
แต่งบประมาณที่ใช้ในการตกแต่งรถเป็นงบส่วนตัวเลยนะคะคุณ

หมดไปกว่าสองหมื่นบาทแต่เขาก็ทำด้วยหัวใจทำอย่างเต็มที่
เพื่อที่จะให้คนไข้หรือผู้ประสบเหตุนั้นได้ลดความกังวล
สบายใจผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ
เรียกว่านี่ก็เป็นแนวคิดที่น่าชื่นชมนะคะ
สำหรับใครที่ได้เห็นแบบนี้ก็โอ้โหนะคะชื่นอกชื่นใจ คือนอกจากเห็นคิตตี้แล้วก็
แบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากเอาไว้นะครับใครที่ใช้รถใช้ถนนเห็นรถกู้ภัยมาด้านหลังเนี่ยควรจะต้องรีบหลบ
เขารู้เป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนะครับ